ดูที่สุราษฎร์ธา นีค่ะคุณผู้ ชม คือก่อนจะเล่าก่อนที่จะให้ดูคลิปนี้เนี่ยเล่าเรื่องย่อๆเดี๋ยวไปดูคลิปแล้วอาจจะงงนะคะ อา ครับครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะสามีบอกว่าเดี๋ยวมานะออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อน ไปดื่มเหล้าสาลาริมทางก็ไม่ไกลจากบ้านที่ตัวเองพักนะคะ
สักพักหนึ่งตกดึกค่ะ เพื่อนในกงเล่านั่นแหละค่ะ โทรมาบอกฝ่ายภรรยาบอกว่าสามีกลับหรือยัง พอดีมันมีเรื่องนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ภรรยาก็เอะใจน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับสามีค่ะ ก็เลยมาที่ศาลาที่เขามีการตั้งวงดื่มเหล้ากันอืม
ปรากฏว่ามาเจอรอยเลือด แล้วก็พยายามที่จะเดินตามรอยเลือด แล้วมีการไลฟ์สดด้วยนะคะ เดินตามรอยเลือดไป เลือดมันหยุดตรงนี้แทนที่จะไปเจอสามีไม่เจอค่ะเขาหาสามีไม่เจอ แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง เดี๋ยวมาดูคลิปที่เขามีการไลฟ์สดกันหน่อยนะคะ
เนี่ยรองเท้าแกยังอยู่นี่อยู่เลย ถ้าว่าแกนั่งตรงนี้รองเท้าอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือรอยเลือดยังยังยัง ยังเป็นรอยเลือดใหม่อยู่เลยอะ เนี่ย ติดติดเหมือนเหมือนเนี่ยเนี่ยพี่ดูนี่ นี่ไหนวะเป็นรอยลากออกไป นี่รอยลากออกไป นั่นแหละครับ อันนี้เป็นเรื่องราวไม่ไม่ไม่ แล้วไปขึ้นรถตรงนู้น น่าจะนั่งท้ายไปแล้วก็คือเลือดหยดไปตามทางคือสุดทาง
ตรงนู้น
สิ่งที่ภรรยาไลฟ์สดแล้วก็พูดออกมาพรั่งพรูออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ ภรรยา คาด การณ์นะคะครับ หนู มาปี หนึ่ง
ตามลักษณะรอยเลือดที่หยดเป็นทางเป็นทางไปแล้วก็มีการล้างคราบเลือดด้วยนะพี่เบิร์ตก๊อฟ
มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณผู้ชม เอาว่าจนถึงตอนนี้เขายังไม่เจอสามีเขาเลยนะคะเขาคิดว่าสามีเขาน่าจะตายแล้วแหละน่าจะมีคนฆ่าสามีเขาเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่ได้จะเอาความอะไรเขาขอศพสามีเขาคืนอย่างเดียวได้ไหม
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสักประมาณกลางดึกของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะท้องที่ที่เกิดเหตุก็คืออำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ฝ่ายภรรยาที่มีการไลฟ์สดแล้วก็เสียงที่เราได้ยินเมื่อสักครู่
ชื่อว่าคุณจินตราวสินทรัพย์อายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
ไปจุดที่เพื่อนโทรมาบอกว่าสามีเนี่ยนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
จุดนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ฝ่ายสามีที่ตอนนี้หายตัวไป
ชื่อเล่นว่าชื่อคุณตุ้มอายุสี่สิบห้าปี
ชื่อจริงก็คือนายโกศลเรืองดุก คุณโกศลเนี่ยเขาไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนนะคะแต่ปรากฏว่าหายตัวไปตอนที่ภรรยาไปถึงจุดที่เขาไปนั่งดื่มเหล้ากับ
เพื่อนเนี่ยไปพบเพียงรองเท้าแตะของสามีแล้วก็รอยเลือดเนี่ยหยดไปตามจุดต่างๆนะฮะ
ไปถึงถนนนู่นตอนนั้นเธอพยายามคิดในแง่ดีไว้ก่อนนะคะ
เพื่อนอาจจะพาสามีเธอซึ่งได้รับบาดเจ็บไปหาหมอหรือเปล่า
แต่เธอลองโทรเช็คกับโรงพยาบาลปรากฏว่ามันไม่มีฮะพี่เบิร์ต
ไม่มีสามีของเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลใดทั้งสิ้นนะคะ
ทีนี้เอาล่ะวันรุ่งขึ้นเธอทำยังไง
เช้าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมเธอพาตำรวจไปดูจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมีการไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
ชี้ให้ตำรวจดูจุดที่มีคราบเลือดที่มีการล้างทำความสะอาด
แต่ถึงแม้ว่าจะล้างไปแล้วก็ยังหลงเหลือรอยที่เป็นคราบเลือด

ตรงจุดนี้เธอสันนิษฐานว่าสามีน่าจะถูกยิงแล้วก็ลากขึ้นไปใส่รถ
เนื่องจากเธอเองก็ได้ยินเสียงปืน
เพราะบ้านของเธอเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากสาลาที่สามีมาตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อน ครับ

ผมคิดแบบพี่ผู้หญิงเลย
ถ้ามันเป็นรอยล้างเลือดเนี่ยมันต้องมีเรื่องที่ไม่ดี
นั่นน่ะสิ

ล้างรอยเลือดทำไม
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนที่พี่ผู้หญิงคนนี้ที่ตามหาสามี

จากเพื่อนของสามีที่บอกว่าเออแฟนกลับบ้านหรือยัง

เขาก็มาที่จุดเกิดเหตุทันทีนะฮะตอนดึก
แล้วก็มาไลฟ์สดตอนนั้นยังไม่มีการล้างคราบเลือดนะคะ
พอตอนเช้าพาตำรวจไปดูล้างคราบเลือดแล้วค่ะ
ถ้ามันไม่มีอะไรทำไมต้องล้างคราบเลือดใช่ไหมพี่เบิร์ตก๊อฟ

ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุราชธานีค่ะ
พร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานแปดนะคะ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

ไปพบว่าไอ้คราบที่ว่าเนี่ยคราบเลือดมันเป็นเลือดของมนุษย์
ก็เลยมีการเก็บตัวอย่างไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ไปตรวจพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
แล้วยังไปพบรองเท้าของคุณโกศลเนี่ยนะคะ
ตกอยู่ใกล้กับสาราที่เขานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
แล้วมีรอยลากจากพื้นดินเนี่ย
จากสาลาไปจนถึงถนนประมาณหกสิบเมตร

ระยะ เนี่ย เนี่ยค่ะ คุณจินตราบอกว่าสามีเนี่ยคือ
เขาเชื่อแบบนี้นะสามีน่าจะถูกผู้ต้องสงสัย
โทรศัพท์ล่อลวงให้ออกมาตั้งวงดื่มเหล้าที่สาลาจุดเกิดเหตุ
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าไอ้ปัญหามันคืออะไร
คาดว่าน่าจะคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่งแหละแล้วก็ไม่ลงตัว
สุดท้ายแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยก่อเหตุยิงสามีของเธอทิ้ง
ปล่อยให้ล้มลงจมกองเลือดอยู่ข้างสาลา
ก่อนที่จะมีการเก็บกวาดล้างเลือด
โดยเฉพาะที่ขวดเหล้าถังน้ำแข็ง
แล้วก็ลากร่างสามีขึ้นไปบนรถ
เพื่อที่จะนำไปอำพรางทิ้งศพ

คุณผู้ชมเราทำภาพจำลองให้ดูแบบนี้นะคะ
คือปรากฏว่าไอ้รถคันนี้ ไปได้ไม่ไกลค่ะ

ชนกับเสาปูนเป็นเสาไฟฟ้าข้างทาง
รถคันนี้บรรทุกศพด้วยนะเธอคาดแบบนั้นนะคะ

แล้วคาดว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยตรงจุดนี้จุดที่รถไปประสบอุบัติเหตุเนี่ย
น่าจะยิงสามีเธออีกซ้ำสองนัด
เพราะมีชาวบ้านได้ยินเสียงปืน
แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายรถนำสามีเนี่ย ไปทิ้งทะเลหรือเปล่า นำร่างสามีเธอไปทิ้งทะเลหรือเปล่า
บอกว่าตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจแล้วหนึ่งราย
ก็คือเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
แล้วก็เคยมีเรื่องบาดหมางกับสามีตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนู้น
นานหลายสิบปีแล้วค่ะแต่จริงเนี่ยเธอบอกว่า
เรื่องมันก็จบไปนานแล้วนะคะแล้วเธอก็ไม่อยากไปสู้รบปรบมือด้วย
เพราะสู้ไม่ไหวไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลกับตำรวจ
ถึงตอนนี้นะเพราะคนคนนั้นเธอคาดว่าน่าจะเป็นผู้มีอิทธิพล
ที่ไปกระทำกับสามีเธอแม้กระทั่งเพื่อนสองคนที่ออกไปดื่มเหล้ากับสามี
ก็ไม่กล้าให้ข้อมูลกับตำรวจเธอก็เลยตอนนี้บอกว่า
ก็ไม่ได้คิดว่าจะให้มันเป็นคดีอะไรนะตอนนี้ขอได้ไหม
ศพสามีคืนเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาเท่านั้นค่ะ
ทีนี้นอกจากเราจะไปคุยกับภรรยาของคุณตุ้มตอนนี้หายสาบศูนย์ไปเนี่ยนะคะ
เรายังไปคุยกับพี่ชายของคุณตุ้มด้วยพี่ชายชื่อว่าคุณธีรศักดิ์อินทจักรอายุห้าสิบปี
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าคืออย่างนี้คุณนักข่าว
เมื่อสามวันก่อนเนี่ยน้องชายก็คือคุณตุ้มที่หายตัวไปตอนนี้นะ
เคลียร์ปัญหากับเด็กบนเรือที่เขามีปัญหาเรื่องของการแย่งพื้นที่หาหอยกัน อืม
แต่ก็เคลียร์จบไปแล้วนะเคสนั้นกรณีนั้น ยกเว้นแต่ว่าจะมีมือที่สาม
ซึ่งก็คือผู้มีอิทธิพลที่ครอบครัวสงสัยว่าอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
โดยคืนวันเกิดเหตุอาจจะคุยกันแบบลักษณะคือคุยกันแล้วไม่ลงตัวค่ะ
วกกับเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยก็เลยยิงน้องชายทิ้ง
ทีนี้ประเด็นศึกสองตระกูลที่ภรรยาเขาเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้
พี่ชายของคุณตุ้มเล่าให้ฟังบอกว่าคือก่อนหน้านี้มานานแล้ว
สักประมาณกว่ายี่สิบปีสองตระกูลก็คือตระกูลของผู้สูญหาย
กับคนที่คาดว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเขาเคยมีปัญหากัน
ไล่ยิงกันนะถึงขั้นไล่ยิงกันแต่มันก็เป็นเรื่องที่ที่เกิดขึ้นหลายปีก่อน
กว่าปีแล้วแล้วหลายปีต่อมาก็มีการดื่มน้ำสาบานว่าให้ยุติเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะผิดคำสาบานมาล้างแค้นหรือเปล่านะคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะพันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์เอ่งชวนผู้กำกับสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีนะคะบอกว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเชื่อว่า
เป็นเหตุตั้งใจประทุษร้ายร่างกายแล้วก็ยังไม่พบตัวคุณโกศลจนถึงขณะนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเชิญตัวคนที่เกี่ยวข้อง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วจะเร่งหาเบาะแสของคนร้ายให้เร็วที่สุดค่ะ
ครับเพื่อนคนที่โทรบอกน่าจะรู้ข้อมูลทั้งหมดแหละ นะฮะนั่นสิคะ
ต้องกันเป็นพยานแล้วก็คุ้มครองพยานด้วยนะครับ